มีแปลงผักตรงนี้สดค่ะคุณผู้ชมดิฉันต้องมารดน้ำทุกเช้าทุกเย็นเลยนะคะ
อย่างแปลงมะเขือนี้อูบำรุงอย่างดีไร้สารเคมีเหมาะกับทุกคนเลยค่ะ
รุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยใครจะไปไหน
อย่าลืมขับรถด้วยความปลอดภัยเปิดไฟตัดหมอกด้วย
แต่ถ้าใครอยากจะปลูกพืชผักการเกษตรนั้นแล้วก็ต้องเช็คสภาพอากาศนะคะ
อย่างตอนนี้ภาคเหนือค่ะอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ
มีหมอกในตอนเช้าด้วยยอดดอยหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
ส่วนภาคอีสานเช่นเดียวกันนะคะยอดภูก็หนาวจัดอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
สำหรับภาคกลางภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า
ส่วนกลางวันอากาศร้อนอุณหภูมิโดยเฉลี่ยประมาณ สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
สำหรับคลื่นในภาคตะวันออกสูงประมาณหนึ่งเมตรนั่นเองนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอาวไทยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
เน้นว่าจะมีฝนตกในตอนล่างของภาคคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนฝั่งอันดามันนั้นมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าพอสบายนะคะ
แต่สายมาอากาศร้อนอุณหภูมิทะลุถึงสามสิบห้าองศาเซลเซียสค่ะ